ไปต่อที่เกมโตเล็กครับลีกสูงสุดในบ้านเรา

เริ่มไปไม่ถึงสามนาทีเวนเดลครับ
นักเตะบราซิลของห้องเย็นท่าข้ามทำประตูให้กับเจ้าถิ่นขึ้นนำ
และจากนั้นมายิงอีกลูกครับคนเดิมนี่แหละครับ

ชมบุรีเนี่ยก็ไม่ยอมนะครับพวกเขามาได้สองประตูจากสุภวุฒิเถื่อนกลางครับ
จากจุดโทษนาทีที่สิบเอ็ดแล้วก็ลูกยิงไขว้สุดสวยเลยครับ
นาทีสิบสี่ครับ ส่งประกวดลูกยิงสุดสวยในสัปดาห์นี้แน่ๆครับ
และก่อนจบครึ่งแรกนนทพันธ์โพพืชครับหลุดเข้าไปยิงให้กับห้องเย็นท่าข้าม
นำในพิเศษแรก สามต่อสอง โอ้เล่นในบ้านนี้สู้สุดๆจริงๆครับ
และเวนเดลนาที ยี่สิบเก้า ซัดแฮตทริกครับประตูที่ หก ในซีซั่นให้ห้องเย็น
หนี สี่ต่อสอง หลังถูกนำสองนาทีทีมเยือนครับใช้ power play แล้วก็ตีตื้นเป็นสามต่อสี่
จากพิรพัฒน์แก้ววิไลทีสามสิบยังเหลือเวลาอีกเยอะครับ
แต่ทีสามสิบสี่โอ้โหเจอแตะลอดขาจังหวะนี้ ยังสามารถที่จะหมุนแล้วก็ดีดบอลเข้าไปจนได้ครับ
นนทพันธ์โพพืชประตูที่สองในเกมนี้ของเจ้าตัวครับ
ห้องเย็นนำห้าต่อสามช่วงท้ายนี่เกมสนุกเข้มข้นเลยครับ
ก่อนหมดเวลา สอง นาทีสรศักดิ์คูณจังหรีดครับยกเท้าสูงใส่เวนเดลก็โดนแดงไล่ออกโดยตรงนะครับ
บูเวฟมาเหลือสี่คน แล้วก็ห่างกันไม่นานครับ
ณัฐวุฒิหมั่นจราโดนอีกครับใบแดงอีกชมบุรีเหลือสามคนครับ
แต่ว่าไม่มีประตูเพิ่มครับจบเกมห้องเย็นท่าข้ามสุดยอดจริงครับ
เอาชนะแชมป์เก่าไปได้ ห้าต่อสาม ครับชลบุรีแพ้เป็นเกมแรก
ของฤดูกาลนะครับแปดนัดมียี่สิบเอ็ดคะแนนรั้งอันดับสองครับ
แล้วก็ศรีสะเกดเอาชนะเกษมบัณฑิตไป สองต่อหนึ่ง